คุณผู้ชมครับดูตรงนี้หน่อยนะฮะเราก็พยายามติดต่อทางฝั่งของร้านเขาแล้ว นะครับ ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าทางฝั่งของคนที่เขาไปทานอาหารเป็นบุฟเฟ่
ในร้านอาหารแถวกรุงเทพที่ซอยลาดพร้าวแปด
สิบเจ็ด นะ เขาโพสต์เอาไว้อย่างนี้ อันนี้ตามที่เขาบอกเล่าผ่านการโพสต์ของเขานะ
เราก็ไม่รู้ว่าเออข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงแต่ที่เขาโพสต์เนี่ยคือเจ้าของโพสต์เนี่ย
เจ้าของเฟซบุ๊คคนนี้นะครับเธอบอกว่าเธอเป็นเจ้าของโมเดลลิ่งนะ
แล้วมันเป็นคราวเคราะห์ของเธอแล้วก็ลูกสาวกับเพื่อนของลูกสาวรวมสี่คนหรืออย่างไร
นี่โพสต์ไว้ยาวเหยียด ประมาณว่าไปกินบุฟเฟ่ร้านหนึ่งในซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด ในกรุงเทพ
จองล่วงหน้าอยู่สองสัปดาห์อ่าดูจากที่คนเขารีวิวกันนี่แหละอืม
ก็อยากจะไปกิน คือค่าหัวแต่ละหัวเนี่ย รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ตก หนึ่งพันหกสิบแปด บาทต่อคน
ค่ะไปสี่คนก็สี่พันกว่าบาทไปถึงโอ้โหโต๊ะมันเล็กเหลือเกินคุณเขียนมาสอน
อืมเธอบอกด้านในเนี่ยโต๊ะมันเล็กมากมากันสี่คน วางอาหารแทบไม่พอ
เลยบอกย้ายที่ได้ไหมพนักงานร้านก็เลยบอกว่าข้างนอกเนี่ยโต๊ะใหญ่
พี่ลองไปดูก่อนเธอบอกเธอเองก็แหมก็ไปดูแหละแต่ว่าไม่ทันถึงขั้นลองไปนั่ง
เห็นแล้วเออโอเคก็ขอย้ายโต๊ะ พอไปถึงข้างนอกปุ๊บมันไม่เป็นอย่างนั้น
เพราะว่าโอ้โหข้างนอกเนี่ยควันจากการปิ้งย่งปิ้งย่างเลย
แสบตาแสบจมูกนะแล้วลูกสาวก็เป็นภูมิแพ้กำเริบลมพิษขึ้น
อะไรประมาณอย่างนี้โอ้โหมันกลายเป็นว่านั่งข้างนอกก็ไม่มีความสุขอีก
ค่ะ จะขอย้ายกลับข้างใน ก็ไม่ได้แล้วปล่อยโต๊ะไปแล้วเขาให้คนอื่นไปแล้ว
ก็เลยต้องทนนั่งข้างนอกแต่ปัญหามันไม่ได้เป็นแค่ตรงนั้นอีกเธอบอกว่า
อาหงอาหารที่ได้มาเนี่ยอันนี้เธออ้างนะเธอบอกว่าอาหารที่เป็นบุฟเฟ่อาหารทะเลเนี่ย
อาหารก็ไม่สดตรงปก หอยกุ้งนี่โอ้โหก็ไม่สดนะแต่ว่าในรูปที่โพสต์เอาไว้เนี่ย
ถ่ายได้แค่กุ้งมังกร มันเหมือนมัดมือชกมาแล้วเนี่ยอาหารสภาพยังไงก็ต้องกินแล้ว
ต้องจ่ายเงินไม่มีสิทธิ์ขอคืนเงินพอกลับมาบ้าน ลูกท้องเสียอีก ไข้ขึ้น
คือรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นจากอาหารที่ไปกินแน่แล้วเงินที่เก็บไปทั้งหมดเนี่ย
สรุปค่าเสียหาย สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาทเนี่ย โอ้โหเธอบอกว่า มันเสียดายจริงๆ ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยผู้โพสต์บอกว่าไปแจ้งทางพนักงานนะบอกน้อง
คราวหลังอย่าแนะนำให้ใครออกมานั่งนอกร้านนะ อ่าพนักงานก็บอกว่าเอ้าก็ผมบอกก่อนแล้วไงว่า
ให้พี่ไปดูก่อนพี่ออกมาเองนะอะไรประมาณอย่างเนี้ยเธอเลยบอกว่าโอ้โห
มันเป็นความไม่ประทับใจหลายสิ่งหลายอย่างแล้วสรุปเป็นข้อนะฮะที่เจ้าของโพสต์
เขาโพสต์นะฮะก็คือ หนึ่งกลับมาเจอเรื่องท้องเสียปวดท้องปวดหัวไข้ขึ้น ได้กินอาหาร
ที่ไม่อร่อยของทะเลไม่สด ต้องสูดควันเต็มปอดสุดท้ายเงินสี่พันกว่าบาท
ในยุคโควิด ต้องทำงานหนักกว่าจะได้มาเลยตั้งคำถามว่าเราได้รับอะไรที่สุขใจ
และคุ้มค่ากว่านี้เนี่ย มันจะดีกว่าไหม แต่หลายคนก็แสดงความเห็นกันเป็นสองมุมแล้วฮะ อืม
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของโพสต์นะฮะ
คุณมาดีนะฮะหรือว่าคุณกิฟต์นะครับ เธอบอกว่าวันนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
เธอก็รู้สึกผิดหวังนั่นแหละก็ไปบอกกับทางร้านขอให้เขาลดราคาให้เพราะคิดว่าอาหารที่ได้รับเนี่ย
ไม่ตรงปกไม่สดไม่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายแต่ทางร้านไม่ลดราคาให้เธอก็บอกก่อนจะออกจากร้านแล้วว่า
ถ้าอย่างนั้นจะเอาประสบการณ์แย่ไปรีวิวนะ ในกลุ่มคนรักบุฟเฟ่ ทางเจ้าของร้านเธออ้างกับเราว่าเจ้าของร้านเนี่ย อืม
ทำท่ายักไหล่ไม่สนใจเธอก็เลยเจ็บใจเจ็บช้ำน้ำใจกลับมาบ้านเจอเรื่องท้องสงท้องเสียอีกก็เลยมาโพสต์ฮะ ค่ะ
เอาเงินคืนมา อยากได้เงินคืนมากเลยอันดับแรกเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งขอให้การฟาดเคาะของแม่เป็นแค่เรื่องของท้องเสีย
เพราะว่าต้องไปซื้อยาแก้ท้องเสียแล้วนั่งปวดท้องอยู่นานมากงานการไม่ต้องทำเลยวันนั้นกลับมาก็ไม่ต้องทำงาน
ก็อยากได้เงินคืนแล้วก็อยากให้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
นอนที่สุดเลยคือปรับปรุงคุณภาพแล้วก็ปรับปรุงอันนี้แม่พูดได้ไหมอะปรับปรุงจิตใจเขาว่าแม่รู้สึกว่าเขาไม่ไม่โอเคมากๆเลย
อันนี้คุณมาดีเจ้าของโพสต์เธออ้างนะเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรนะครับ
นี่เป็นจากมุมของเธอที่เธออ้างมานะฮะเรานำมาจากโพสต์ของเธอนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็อยากจะให้ฟังทางมุมของที่ร้านอาหารเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องคือต้องฟังทั้งสองมุมอะนะว่ามันอาจจะมีความเข้าใจผิดที่คลาดเคลื่อนกันหรืออะไรยังไงนะครับ
เราก็เลยติดต่อไปที่ร้านอาหารบุฟเฟ่นะฮะท่านผู้ชมครับเราติดต่อไปที่ร้านนี้แล้วนะ
แต่ทางเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นความไม่พอใจของลูกค้าท่านนี้
ก็คงจะไม่ออกมาชี้แจงอะไรยังไง อันนี้เขาบอกกับเรานะขณะนี้แบบนี้นะ

ก็เลยเอามาให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ